รายการสุโกยเจแปนวันอาทิตย์นี้ฮีโร่ซังจะพาไปตามหาความรักท่ามกลางบรรยากาศอันสุดแสนจะโรแมนติก
ณ จังหวัดโทโทริ จัดมาเอาใจคนมีคู่ หรือคนที่กำลังมองหาความรัก จะสุโก้ยแค่ไหน ติดตามชมได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะคะ
คะ